เขาไปขโมยรถจักรยานยนต์พ่วงข้างของวัดมา
แต่พอจวนตัวปุ๊บกระโดดสะพานกลับรถ

นอนอยู่
แกล้งนอนอยู่
ไม่เป็นไรนะอันนี้บอกก่อน ไม่มีใครแกล้งอันนี้แกล้งแกล้ง ไปเถอะไม่เป็นไรถ่ายอยู่
แขนหักปะเนี่ย ฮะ
งกลายเป็นหิน แกล้งครับ
ยังยังยังนอนนิ่งไม่ไหวตี
ชาวบ้านเนี่ยเขารู้ทันเขาล้อมเอาไว้หมดเลย
อันนี้จะบอกกินบนเรือนขี้รถบนหลังคาไหมไปขอข้าววัดกินอยู่ทุกวัน
ยังขโมยมาได้นะคะนายคนนี้คือนายดาวรุ่งอินมา
ลัยอายุห้าสิบเอ็ดปีค่ะชาวบ้านไปล้อมจับเอาไว้
หลังจากเจ้าตัวพยายามหนีนะคะ
แล้วพอมันจวนตัวขึ้นไปตรงสะพานกลับรถ
สะพานนี้สูงสักประมาณเกือบสามเมตรนะคุณ

ค่ะแล้วตัดสินใจกระโดดลงจากสะพาน
ลงไปอยู่ในพงหญ้าแกล้งนอนนิ่งทำเหมือนคนตาย
ชาวบ้านเนี่ยรู้ดีค่ะเลยคุมเชิงเอาไว้
รอให้ตำรวจสภบางประกงมาค่ะ
พอเห็นว่ามีชาวบ้านแหมทำท่าจะลุกมาทำร้ายชาวบ้านด้วย
เออชาวบ้านก็เลยยกฮิ้วปีกกันขึ้นมาอย่างที่เห็นนะคะ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นสี่ทุ่มเมื่อคืนนี้นี่เองนะคะ
โดยได้ข้อมูลแบบนี้นายดาวรุ่งคนนี้ตัวผู้ก่อเหตุ
เขาไปลักขโมยของในร้านค้าริมถนนบางนาตราดด้วย
หลังจากขโมยจักรยานยนต์พ่วงข้างของวัดมา
ยังขี่ไปก่อเหตุต่อขโมยของในร้านค้านะคะตรงกมสี่สิบ

บอกว่าตอนนั้นเห็นกลุ่มผู้ก่อเหตุมีกันตั้งหกคนนะคะ
ก็มีเนี่ยจักรยานยนต์พ่วงข้างคันนี้แล้วก็ยังมีรถจักรยานยนต์อีกสองคัน
บางส่วนเนี่ยหลบหนีไปค่ะก็ไล่ตามมา
เจอเนี่ยนายดาวรุ่งคนนี้นี่แหละค่ะแล้วเขาก็กระโดดสะพาน
ตำรวจไปสอบสวนที่สพบังปะกงค่ะ
ก็ปรากฏว่าอย่างที่บอกมีการแจ้งความเอาไว้
ว่ารถจักรยานยนต์พ่วงข้างของวัดเนี่ยหายไป
เมื่อกี้มีภาพจากกล้องวงจรปิดด้วย

ทั้งที่นายคนนี้ขอข้าววัดกินอยู่ทุกวัน

ที่ทางผู้ก่อเหตุเข้าไปขโมยจักรยานยนต์พ่วงข้าง
พระในวัดลงโบสถ์ค่ะไปรับเทียนพรรษา
เขาก็เลยเอาจังหวะนี้นี่แหละไปขโมย
ตอนนั้นพอขโมยเสร็จปุ๊บในคืนนี้เมื่อคืนที่ผ่านมาที่โดนจับ
ว่ามันมีคดีขโมยรถมอเตอร์ไซค์พ่วงข้างกับคุณก่อนหน้าเนี่ย

ใช่และเป็นการขโมยมอเตอร์ไซค์มาก่อนด้วย
วันนั้นน่ะมีคนจอดรถเอาไว้และคากุญแจไว้ตรงตลาดโรงศรี
วันนั้นคุณขโมยไปสองคันรวดเลยในเดือนเดียวกัน
ทีนี้ตำรวจบอกเดี๋ยวต้องขยายผลติดตามรถที่หายไปกลับคืนมาด้วยนะคะ
ขโมยก็เก่งเก่งแสดงก็เก่งเก่ง